คำชโนธกันหน่อยคุณผู้ชมมีเจ้าของกิจการท่านหนึ่งนะฮะ
เขาไปเที่ยวคำชโนธมันจะมีสะพานไม้
ถ่ายรูปขึ้นมาไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งหัวเนี่ยเขยิบออกมาอยู่นอกตัว
ไปดูภาพดูในวงกลมสีแดงเฮ้ยเอามาซูมดูเฮ้ยทำไม
หัวเขาออกมาแบบนั้นมันเกิดขึ้นได้ยังไงคุณผู้ชม
ภาพนี้ไปติดผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้ไม่รู้จัก
แต่ภาพที่ถ่ายมาเนี่ยชวนขนหัวลุกเพราะว่าเป็นภาพที่
ผู้ชายคนนี้ศีรษะเขาออกมานอกตัวเหมือนหัวขาดออกมาแบบนี้
ยืนยันว่าไม่ได้ตัดต่อแต่ใช้มือถือสมาร์ทโฟนนี่แหละนะถ่าย
แล้วเห็นภาพนี้ก็ตกใจเหมือนกันเพราะลักษณะภาพคือชายคนนี้
ศีรษะหลุดออกมาจากบ่า ถ้าเกิดว่าเป็นภาพจริงผู้ชายคนนี้
ตามความเชื่ออาจจะมีเคราะห์หรือเปล่าผู้ชายคนนี้อาจจะมีเคราะห์หนัก
อาจจะกำลังโชคร้ายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้นะฮะแต่ก็มีหลายคนคิดว่า
น่าจะเป็นความผิดปกติของการถ่ายภาพนั่นแหละนะ
เพราะบางทีสมมุติถ้าเกิดเราใช้สมาร์ทโฟนแล้วถ้าเกิดแสงไม่พอเนี่ย
มันต้องถือนิ่งแล้วถ้าเกิดขยับปุ๊บเนี่ยไอ้วัตถุมันอาจจะขยับก็ได้เหมือนกัน
ถ้าเกิดภาพแสงไม่พอถ้าเกิดเราไม่ได้ถือไว้นานสักสามวิไม่พออย่างนี้
มันจะขยับได้เหมือนกันอันนี้เป็นโหมดที่แบบแสงไม่ค่อยพอ
อันนี้คนก็เข้าไปคอมเมนต์กันนะแต่ก็มีบางคนเขาก็พยายามใช้โหมดถ่ายภาพคล้ายกัน

ถ้าเกิดว่าภาพเราลากไม่ดีหรือว่าแสงไม่พอไอ้วัตถุมันก็จะเคลื่อนได้เหมือนกัน
คล้ายกับคนหัวขาดเขาก็ลองเอาภาพมาโพสต์ให้ดูเหมือนกัน
ลักษณะจะคล้ายก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ตอนถ่ายเจ้าของภาพอาจจะมีเอามือไปโดนกดโหมดนี้หรือเปล่าแบบไม่ได้ตั้งใจ
เพราะภาพถ่ายเองนะแต่เจ้าของภาพก็ยืนยันว่าไม่ได้ตัดต่อ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอาจจะเป็นเรื่องของสิ่งที่เรามองไม่เห็น
อาจจะเป็นเรื่องของโหมดถ่ายภาพหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ
แต่เกิดที่คำชโนธที่อุดรธานีก็เลยเป็นภาพชวนคนหัวลุกแบบนี้นะครับ ค่ะ